ดูเรื่องของเหตุการณ์รถไฟชนกับรถมอเตอร์ไซค์อีกแล้ว
แล้วมาจากการที่ไปขับขี่ฝ่าไม้กั้นนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นหญิงสูงอายุคนหนึ่งนะคะ
ทำให้เธอเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
ตอนที่ครอบครัวญาติมาถึงเป็นสภาพแบบนี้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโบราณ

เมื่อสักครู่เสื้อแดงเนี่ยคือลูกชาย
อีกคนนึงคือลูกสาวทุกคนเนี่ยร้องไห้ระงมอยู่ตรงนั้นเลย

คือรับไม่ได้จริงที่แม่มาเสียชีวิตแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนตัดทางรถไฟแยกหนองหินตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ
ที่เกิดเหตุมีรถไฟขบวน สองแปดสี่ ของบ้านพลูตาหลวงกรุงเทพก็คือจอดห่างจากจุดตัดถนนไปประมาณสัก สามสิบ เมตร
มีศพของนางทองเหมาะจันบางอายุหกสิบปีสภาพเนี่ยกระดูกหักหลายแห่งค่ะ
แล้วก็ไปเจอกับรถมอเตอร์ไซค์สีชมพูขาวค่ะของผู้เสียชีวิตกระเด็นตกอยู่ในโพรงหญ้าริมทางรถไฟ
ทางด้านของพนักงานขับรถไฟค่ะนายดำรัสจวงการเล่าแบบนี้ว่า
ตอนขับรถไฟมาเนี่ยมาจากสถานีรถไฟบ้านพลูตาหลวงจะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเห็นผู้เสียชีวิตขี่รถฝ่าไม้กั้นมา
ระยะกระชั้นชิดยังไงก็หยุดรถไฟไม่ทันแน่ๆ
ทำให้พุ่งชนเข้าอย่างจังแล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็เลยเสียชีวิตนะคะ
พอแจ้งญาติผู้เสียชีวิตไปเนี่ยคือกู้ภัยก็ไปนำศพขึ้นมาแล้ว
ตอนนั้นลูกของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ต่างร้องไห้กันระงมค่ะ
โดยเฉพาะลูกชายคุณผู้ชมจะเห็นภาพเมื่อสักครู่เนอะ
ที่เขาพยายามจะไปขอเปิดประตูหลัง

เปิดประตูขอดูศพแม่ได้ไหมแล้วก็ร้องไม่หยุด
เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปพยายามปลอบใจนะคะ
ก่อนที่จะนำศพส่งไปโรงพยาบาลเพื่อผ่าชนะสูตร
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
และสอบปากคำพยานเพื่อไปหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ